เรามาดูการเมืองเล็กกันบ้างนะครับการเมืองท้องถิ่นนะครับ
เพราะเมื่อวานนี้ถือว่าเป็นศึกเลือกตั้งเทศบาลในรอบเจ็ดปีเลย
ที่ประชาชนไม่ได้เลือกมาเจ็ดปีแล้วนะ
สำหรับตำแหน่งของนายยกเล็กหรือว่านายยกเทศนั่นเองนะฮะ
แล้วก็ตำแหน่งของสมาชิกสภาเทศบาลด้วยนะครับ
เรารวบรวมที่สุดของการเลือกตั้งเมื่อวานนี้
คุณผู้ชมได้ดูเป็นบางพื้นที่
ถ้าให้รายงานทั้งหมดทุกจังหวัดไม่ไหวนะฮะ
เลียงกันไปที่สุดของความลุ้นกันก่อน
ของการลุ้นกันก่อนคือการเลือกตั้ง
นายกเทศมนตรีเทศบาลนครรังสิตนะครับ
นับคะแนนในพื้นที่นี้คือลุ้นระทึกกันนานหลายชั่วโมงฮะ

กว่าจะได้ผลการนับคะแนนอย่างไม่เป็นทางการนะคุณ
ผลปรากฏว่าเขตเทศบาลนครบรังสิต
ร้อยตำรวจเอกตรีหลุบทูบกระจ่าง

ลูกชายของพลตำรวจโทคำรณวิทย์ทูปกระจ่าง
ล้มช้างเอาชนะนายเดชากลิ่นกุสม
กลิ่นกุสุมนะฮะอดีตนายยกเทศ

ใช่ค่ะแล้วดูสิดูคะแนนสิแบบเฉียดฉิวมากห้าคะแนนอะ
คะแนนแต่ล้มช้างล้มบิ๊กบึ้มนะคุณนะนะฮะ
เฉือนชนะเฉียดฉิวนิดเดียวห้าคะแนนนะครับ
โดยร้อยตำรวจเอกตรีหลุบนะฮะได้ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยแปด คะแนน
ส่วนนายเดชาแชมป์เก่าได้ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยสาม คะแนน
ก็ต้องยอมรับกันไปเพราะว่าเป็นเสียงของประชาชนนะครับ

ใช่ค่ะอีกที่หนึ่งเนี่ยนะคะก็คือที่ตำบลดอนสาย

เพราะว่าการเลือกตั้งในพื้นที่นี้ถูกจับตามองมากที่สุด
ก่อนหน้านี้มันมีคดีสะเทือนขวัญเกิดขึ้นไงคะ

ใช่ค่ะกับผู้สมัครนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลดอนทรายเบอร์สองคือครูนงเนี่ยแหละ
ครูนงนางวราพรเนียมรักษาที่โดนยิงเสียชีวิตตอนที่ครูนงไปร่วมงานศพ
ทีนี้ตำรวจเนี่ยจับตัวผู้ก่อเหตุได้ คือนายวันชาติเนียมรักษาสมาชิกสภาเอ่อองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีเขตสาม
แล้วก็เป็นสามีของนางจิตรดาเนียมรักษาซึ่งเป็นอดีตนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลดอนทราย
แล้วก็เป็นผู้สมัครนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลดอนทรายเบอร์หนึ่ง คือคุณองค์เบอร์สอง เออ
ใช่ก็เท่ากับจริงแล้วจะมีคู่แข่งอยู่สองคนสำคัญนี่แหละ ก็คือคุณจิรดากับครูนงนะ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ตอนนี้ตัวนายวัญชาติอยู่ระหว่างการถูกฝากขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ
หลังจากทางกองปราบรับคดีนี้มาดำเนินการสอบสวนต่อ
เรื่องคดีก็ว่ากันไปส่วนเรื่องของการเลือกตั้ง

ใครได้เป็นนายยกเทศในที่นี้ครับพื้นที่นี้ฮะ
คือผลเนี่ยนะต้องบอกก่อนว่าที่เนี่ย
ประชาชนมีสิทธิ์ที่จะลงเสียง ห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด คน
ทีนี้ผลปรากฏคือนางจิตรดาคือผู้สมัครเบอร์หนึ่ง
ซึ่งเป็นภรรยาของนายวัญชาติเนี่ยได้ หนึ่งพันห้าร้อยสิบเก้า คะแนน
แต่คุณผู้ชมดูสิคะช่องสีแดงนั่นคือผลโหวตโน
ผลโหวตโนคือไม่ประสงค์ลงคะแนนให้กับผู้สมัครคนไหนเนี่ย
มีจำนวน สองพันแปดร้อยหกสิบสอง คะแนน

เออแล้วคือก่อนหน้านี้จำได้ไหมตอนที่เป็นข่าว
คือเขาบอกว่าถ้าสมมุติเกิดว่าเราแบบรักครูนงก็ให้ไปโหวตโนกัน
ใช่ฮะอย่ากาลงในช่องของครูนงเพราะมันจะกลายเป็นบัตรเสีย
แต่ถ้าคุณกาในช่องไม่ประสงค์จะลงคะแนนหรือโหวตโน
มันจะสามารถเอามานับคะแนนได้

มันสะท้อนให้เห็นอะไรหลายอย่างเลยค่ะ
แล้วก็โหวตโนกลายเป็นว่าโหวตโนมากกว่าคะแนนของผู้สมัครเบอร์หนึ่ง
ทีนี้ก็เลยทำให้การเลือกตั้งของเทศบาลตำบลดอนทรายเนี่ยถือเป็นโมคะ
ทีนี้ในพื้นที่ตรงนี้ต้องจัดการเลือกตั้งใหม่นะคะ
ทีนี้การจัดการเลือกตั้งใหม่นะฮะก็ต้องถอดชื่อของครูนงออกก่อนนะ
ก็ต้องดูว่าคนจะมาเลือกตั้งใหม่แล้วก็ให้คะแนนคนที่เขาชอบ
กี่คนอีกนะฮะ
ไปดูที่สุดอีกที่หนึ่งของจังหวัดขอนแก่นนะครับ

เทศบาลเมืองศิลาตำบลศิลาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
ถือว่าเป็นพื้นที่หักป๊อกเลยฮะหักปากกาเซียนนะครับ
เมื่อนายภัยรัฐทวีวานอดีตกำนันตำบลศิรา
สามารถเอาชนะแชมป์เก่าอย่างนายยอดยิ่งจันทนพิมพ์
อดีตนายกเทศมนตรีเมืองศิลาหลายสมัยนะคุณ
แล้วก็เป็นประธานสันนิบาทเทศบาลภาคตะวันออกเฉียงเหนือไปได้นะครับ
ส่วนเทศบาลนครขอนแก่นผลคะแนนอย่างไม่เป็นทางการ
ก็ปรากฏว่าอดีตนายยกเทศนายธีรศักดิ์ธีคายุพันธ์
คนนี้ยังคงแน่นเหนียวติดกาวไว้กับเก้าอี้
ยังคงครองเก้าอี้ไว้ได้อีกหนึ่งสมัยนะครับอันนี้ไม่พลิกนะฮะ
อย่างไรก็ตามในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นนะครับผู้อำนวยการกกตขอนแก่นเปิดเผยว่า
ขณะนี้นะครับผู้ร้องเรียนการทำผิดกฎหมายเลือกตั้งมายังกรกตขอนแก่นแล้ว แปด เรื่อง
ก็กระจายอยู่ในทุกพื้นที่ของจังหวัดทั้งเรื่องของการหาเสียงการสัญญาว่าจะให้
ซึ่งกรกตขอนแก่นจะส่งทีมสอบสวนลงพื้นที่ในการสอบสวนตามข้อร้องเรียนทันทีนะครับ
ไปดูอีกที่หนึ่งอันนี้ก็เข้มข้นเหมือนกัน
สมุทรปราการเมืองแห่งการแข่งขันและความเข้มแข็งของการเมืองท้องถิ่น
คุณนั่งไม่ติดเก้าอี้ตอนดูนับคะแนน
ใช่นะฮะนี่ฮะกองเชียร์ก็อย่างที่คุณอริยาบอกไม่ติดเก้าอี้เลยนะฮะ
ผลคะแนนอย่างไม่เป็นทางการนางสาววันดีเชยนาค
อดีตสมาชิกเทศบาลตำบลบางบ่อยังครองเก้าอี้ไว้ได้
เพราะเฉือนเอาชนะแชมป์เก่าขออภัยคนนี้คนใหม่เลยนะคุณนะ
เฉือนเอาชนะแชมป์เก่าอย่างนายพรชัยจินดาศักดิ์ชัยอดีต
รองนายกเทศตำบลบางบ่อไปได้ สามร้อยห้าสิบสาม คะแนนนะครับ
ที่นี่กรกตจะประกาศรับรองผลการเลือกตั้งภายใน สามสิบ วัน
ทั่วประเทศแหละครับก็ภายใน สามสิบ วันหรือวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน

ส่วนกรณีที่มีเหตุอันควรเชื่อได้ว่าการเลือกตั้ง

และสามารถสั่งการเลือกตั้งใหม่ภายใน หกสิบ วัน
หรือวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้นะครับ
สรุปอีกนิดหนึ่งผู้สมัครเมื่อวานนี้
ผู้สมัครที่ทั้งสมัครตำแหน่งนายกเทศ
กับสมาชิกสภาเทศบาลนะคุณ

เพื่อจะชิงเก้าอี้ สามหมื่นสามพันหกร้อยหกสิบหก ตำแหน่ง
แบ่งเป็นตำแหน่งนายกเทศหรือว่านายกเล็ก สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ตำแหน่ง
และตำแหน่งสมาชิกสภาเทศบาลอีก สามหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ตำแหน่ง